ด้านหลังนี้เรื่องของการโดนให้ออกจากงาน
ฝั่งลูกชายเนี่ยแค้นว่าโดนไล่ออก

พ่อมาแม่มาลูกสาวมา
แล้วบุกมาที่ที่ทำงานนี้ค่ะ
ปรากฏว่าเจอหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
คนนี้ใช่ไหมไล่ลูกฉันออก

เป็นภาพกล้องวงจรปิดเดินตรงเข้ามาแล้ว

เสื้อสีแดงนี้เป็นหัวหน้างาน

คนหนึ่งเป็นแม่คนหนึ่งเป็นลูกสาวนี่ค่ะ
หยิบอะไรมาเหมือนกับจะฟาดแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
จังหวะนี้ค่ะฝั่งทางหัวหน้างานเธอก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ
เนี่ยเดินไปใช่หยิบอาวุธไปจะไปขู่เหมือนกันคุณผู้ชม
น่าจะเป็นเหล็กใช่ไหมอะแล้วหลังจากนั้นโอ้โหโอ้โหนี่ก็เต็มที่ทั้งสองฝ่ายเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ซึ่งท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคือเนี่ยเห็นดูเหมือนกับแบบฝ่ายหนึ่งก็มีอาวุธคนหนึ่งเอ่อคนหนึ่งจะเป็นเหล็ก
อีกคนนึงคงมีมีดดาบอะค่ะ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนะ ครับ
ทีนี้เราไปคุยกับทางฝั่งผู้เสียหายนี่เอาให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมฝั่งหนึ่งเป็นเหล็กน่ะ
เหมือนกับเอามาจะฟาดแบบนี้ค่ะแล้วก็มีมีดดาบ ผู้เสียหายฝั่งคนเจ็บคนนี้เลย
เป็นผู้หญิงเสื้อสีแดงที่อยู่ในคลิปเมื่อกี้แล้วก็เป็นหัวหน้างานเนี่ยนะคะ
ชื่อว่ากัญญารัฐรักษาพลอายุยี่สิบห้าปีเธอเล่าให้ฟังบอกว่าพี่ หนูจะเล่าให้ฟัง
จุดเริ่มต้นจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลา
จังหวัดสุราธานีเพิ่งจะมาทำหน้าที่หัวหน้า
หนูเพิ่งมาได้สองวันพี่ฟังนะหลังจากนั้น
พอหนูมาเป็นหัวหน้าที่บริษัทนี้สองวันปรากฏว่าทางต้นสังกัดทางบริษัทเนี่ยโทรมาบอกกับหนู
ว่าฝั่งลูกชายของผู้ก่อเหตุเขาเป็นพนักงานใช่ไหมเขาทุจริต
ทีนี้ทางต้นสังกัดเขาให้พนักงานคนนี้ออกจากงาน
เพราะว่าพนักงานคนนี้เหมือนกับคือเขาก็พอพอมีเรื่องทุจริตแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเอาทรัพย์สินของบริษัทไป
ตัวเธอคุณกัญญารัตน์ที่เป็นหัวหน้างานตอนนั้นน่ะถึงแม้จะเพิ่งมารับตำแหน่งก็ตามอะ
หลังจากนั้นก็ยกเลิกข้อความไปเห็นไหมคะข้างล่างข้างล่างสุดท้ายน่ะทีนี้พอตอนค่ำเนี่ย ลูกน้องคนนั้นเขาก็มาที่บริษัทนะ
เหมือนเลิกเสื้อให้ดูว่ามีมีดมา อืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือเขาก็เดินหนีออกมาแล้วก็ให้เพื่อนที่มาด้วยกันอะ
โทรศัพท์เรียกเรียกทั้งครอบครัวมา แล้วแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ เออ
ก็เลยตัดมาเป็นภาพนี้ไงที่ พ่อ พ่อมาแม่มา นี่ไง แม่ก็มา
ลูกสาวอีกคนนึงมาตอนจังหวะที่พ่อมาถึงเนี่ยนะ
พ่อมาถามทางหัวหน้าเนี่ยคนนี้ก่อนเลยว่ามึงพูดอะไรอะ
แล้วต่อยแล้วตบเลยเนี่ยแบบนี้เลยค่ะฝั่งเธอก็กระชากเสื้อจนเสื้อพ่อขาดเหมือนกันนะ
แล้วหลังจากนั้นนะฝั่งพ่อบอกว่าไงรู้ไหมเดี๋ยวกูจะกลับไปเอาปืนมายิงมึง
เออแล้วมันมีประโยคสุดท้ายที่พูดด้วยนะบอกว่ายังยัง
ไม่มีใครทำอะไรกูได้หรอกกูอะลูกหลานผู้ใหญ่บ้านบอกแบบเนี้ยโอ้โห
ตัวเธอเนี่ยได้รับบาดเจ็บแหละโดนตบแบบไปฉาดใหญ่เนี่ยนะคะ
หน้าก็ช้ำไปตรวจร่างกายแล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ยังจำได้อยู่ไหมคะเมื่อกี้บอกวันที่ไปวันที่สิบสองตุลา
จนวันนี้สามสิบพฤศจิกาแล้วคุณผู้ชม
ผ่านมาแบบเดือนจะสองเดือนแล้วค่ะคดีไม่คืบหน้าเลย
แล้วสิ่งที่ตัวของทางฝั่งคนเจ็บคุณกัญญารัฐเขาติดใจ

ก็เลยแบบเอ๊ะมันเกี่ยวกันไหมพอมาประติดประต่อเชื่อมโยง

คดีเธอที่เธอโดนทำร้ายเนี่ยมันผ่านมาจะสองเดือนแล้ว

นี่แหละซึ่งพอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์

คือเธอก็ทำงานที่บริษัทขนส่งเอกชนนั้นต่อ

แล้วเจอฝั่งฝั่งนี้ฝั่งผู้ก่อเหตุ

จะปลอดภัยไหมเลยตัดสินใจลาออกจากงานนะ

ฝั่งครอบครัวนี้ออกออกหมายเรียกมาครั้งหนึ่งแล้ว

แต่ฝั่งแม่กับลูกสาวที่บุกมาด้วยปฏิเสธ

เพราะว่าเรื่องราวมันก็ผ่านมาจะสองเดือนแล้ว

ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่กรณีนี้เท่านั้น
ถ้าคุณเป็นลูกจ้าง แล้วถูกเลิกจ้างอย่างไม่เป็นธรรมค่ะ อืม
ขั้นตอนแรกคุณปรึกษากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก่อน

สองถ้ารู้สึกว่าฉันเอาเรื่องแน่นอน

อย่าไปลงมือเองอย่าไปทำแบบนี้
เดี๋ยวจะกลายถ้าคุณแบบถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรมจริง
ริงจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะคุณไปตีเขาแล้วนะ